คุณผู้ชมครับแม่ของเด็กอายุแปดขวบครับ
วิงวอนให้เจ้าหน้าที่มาช่วยแก้ปัญหาเรื่องของหมาจรจัดให้หน่อย

คือลูกเธอเนี่ยโดนหมางับน่องครับ
แล้วเท่านั้นไม่พอหมาหมู่มาด้วยเป็นหมาหมู่จริง
นะครับนางสาวการธิดาวัฒน์ อายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ยเธอพามา
เป็นแม่ของเด็กชายอายุแปดขวบ
เป็นแม่ค้าขายอาหารใกล้กับหาดอ่าวนางจังหวัดกระบี
เธอเล่าบอกว่าสามีชาวอังกฤษนะพาลูกชายมาเดินเล่นบริเวณชายหาดนะครับ

ระหว่างถ่ายรูปอยู่นี่แหละครับรูปนี้ฮะ
จู่เนี่ยหมาที่คุณผู้ชมเห็นเป็นหมาจรจัดตัวหนึ่ง
มันวิ่งเข้ามางับเข้าที่ขาของลูกเธอ
สามีเห็นก็เอาไม้เนี่ยปลาใส่หมาจรจัดแล้วก็วิ่งหนีไปมันวิ่งหนีไปนะฮะ
แต่หลังจากนั้นนะครับที่ผมบอกหมาหมู่มาครับ
หมาจรจัดอีกห้าหกตัวพยายามกรูเข้ามาสิคราวนี้

กับสามีจึงช่วยกันไล่ฝูงหมาจรจัดและรีบพาลูกออกไป
จากนั้นก็พาลูกไปทำแผลที่โรงพยาบาลเอกชน
ค่าใช้จ่ายเสียไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เหตุการณ์นี้เธอบอกว่าเธอวิงวอนให้เจ้าหน้าที่

เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับ
หนูก็อยากจะวอนให้เจ้าหน้าที่อะค่ะมาช่วยจัดการให้หน่อย
เพราะว่ามันหลายครั้งแล้วบางทีห่วงเด็กที่มานั่งเล่นหน้าหาด
เผื่อพ่อแม่เขาลงไปเล่นน้ำอย่างนี้ค่ะ
กลัวแบบว่ามันมากัดเด็กมาลุมเด็ก
แล้วจะเป็นอันตรายต่ออีกหลายคนนะคะ
อยากให้เจ้าหน้าที่มาจัดการให้หน่อย
หรือว่าให้มีที่แบบกักหมาออกจากหน้าหาดอะไรอย่างนี้ค่ะ

คนวิ่งด้วยตอนเช้าเช้าเวลาออกกำลังกายมันไล่ค่ะ
คุณแม่ยังบอกแบบนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าเคยเห็นนะนักท่องเที่ยวหรือว่าคนในพื้นที่บางคนเนี่ย
มักจะเอาอาหารมาให้หมาไงเนี่ยฮะเอามาให้หมาจรจัดเนี่ยนะครับ

ขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวเดินสำรวจก็เจอนี่แหละครับนักท่องเที่ยวนะฮะ
เอาอาหารมาให้หมาจรจัดที่นอนอยู่บริเวณชายหาดนี่แหละ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์นะครับ
เคยเข้ามาจับหมาจรจัดทำหมันไปแล้วหลายครั้งนะครับ
แต่ไม่สามารถจะนำหมาจรจัดเหล่านี้ออกจากพื้นที่ได้
เนื่องจากไม่รู้จะไปไว้ที่ไหนฮะ